มาดูเหตุการณ์ที่คนขับรถบรรทุกพ่วงรับจ้างขนทรายจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
เพื่อไปส่งที่โรงงานแพลนปูนคอนกรีตที่จังหวัดชุมพร
พอถึงเป้าหมายค่ะก็ยกดำแล้วก็เททรายออก
แต่ปรากฏว่าในทรายนั้นมีศพถูกฝังมาด้วย
ทำเอาตกใจทั้งคนขับทั้งโรงงานในโรงงานเลยนะคะ

รวดสอบภอมเมืองชุมพรค่ารวดสอบรถบรรทุกพ่วงจอดอยู่ริมถนนพิชกเสมอำเภอเมืองชุมพร
หลังพบศพฝังทรายอยู่ในรถมีนายสังเวียนศรีสวยอายุสามสิบเก้าปีคนขับยืนรออยู่
ตรวจสอบภายในกระบะพ่วงพบศพชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี รูปร่างผอม สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
ใส่เสื้อเชิดแขนยาวลายสก๊อตสีน้ำเงินดำนุ่งกางเกงขายาวสีดำไม่สวมรองเท้า
หน้าอกและไหล่ซ้ายมีรอยสักที่ใบหน้ามีแผลแตกและแผลถลอก
สภาพศพเริ่มแข็งคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว หกถึงแปด ชั่วโมง
นายสังเวียนให้การว่าได้รับจ้างขับรถบรรทุกไม้ยางพารา
จากจังหวัดพิศนุโลกไปส่งที่โรงงานทางภาคใต้
ส่วนขากลับได้หาสินค้าวิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้เสียเที่ยวต้องตีรถเปล่า
ติดต่อรับบรรทุกทรายมาจากท่าทรายเมไรอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เพื่อนำไปส่งให้กับโรงงานในจังหวัดชุมพร
ด้วยความตกใจเจ้าของโรงงานได้ให้คนงาน
ช่วยกันยกศพกลับไปไว้ในตัวพ่วง
และรีบไล่ให้นายสังเวียนขับรถออกไปจากโรงงานโดยเร็ว
ด้วยความตกใจขับรถไปได้เพียงประมาณหนึ่งกิโลเมตร

ลงตัวลูกกลับหมดแล้วครับ

ก็ตกใจเหมือนกันครับ

ธวัชชูสมคนขับรถแบ็คโฮตักทรายบอกว่า
วันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พอนายสังเวียนขับรถมาก็ตักทรายให้ตามปกติ
พอตักทรายได้ไม่นานนายสังเวียนก็ขับรถออกไป
เขาก็ตักทรายให้รถคันอื่น

ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
กับปีกิเลสที่ไม่ใช่มู่มา แต่ว่าข้าไปยบปัดพื้นถ้าทุกเคี้ยวไม่คู่นี่มาว่าซบนี่พุ่นเลยครับ ความสูงของรถบรรทุกจากพื้น
ถึงขอบดำด้านล่างสูงประมาณหนึ่งเมตร
ส่วนความสูงของร้ำสูงสองเมตรรวมแล้วสามเมตร
ส่วนคนขับรถแบ็คโฮจะอยู่สูงจากพื้นราวสองเมตร
ทำให้ไม่เห็นว่ามีใครอยู่ในแรมบ้าง

คือนายอนุพงศ์อายุ สามสิบเจ็ด ปี ผู้ป่วยจิตเวชชาวจังหวัดสงขลา สอบถามญาติทราบว่าต้องทานยาเป็นประจำแต่ไม่เคยทำร้ายใคร
หายออกจากบ้านตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายน
หลังไปทำงานเฝ้าสวนแล้วก็ไปรับยาจิตเวทที่โรงพยาบาล

ญาติช่วยกันตามหาและโพสต์เฟสแต่ไม่เจอ
จนมารู้ว่าเสียชีวิตแล้ว ข่าวไทยรัฐทีวี